นับสนุนโดย บี ชัวร์ คิว อาร์ คู่ใจนักช็อปคู่คิด

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สด ข้าวใส่ไข่ ให้เยอะ เจอกันสามคน ใหม่ สวัสดี เอามา

คือไม่รู้จริงว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ไงคะพี่
แต่จริงก็เกิดอีกเกาะหนึ่งที่ลอมบอกถูกไหม

มันเริ่มจากอินโดก่อนใช่ไหมล่ะ
มันเริ่มจากที่ศูนย์กลางที่เกาะลอมบอก
เกาะใหญ่ไม่โดน ที่จาการ์ ตาไม่มีอะไรที่มีตึกสูง ตัวบาหลีจะอยู่ด้าน ข้าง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

แล้วของรถเมย์เนี่ยนานไหมกว่ามันจะสงบ

ลงมาไม่ได้หลับไม่นอนไหมแวบนึงอะพี่
คือหมายถึงว่าในรอบแรกที่สั่นแรงที่สุดที่รู้สึกได้เลยนะคะ
สักแป๊บนึงแล้วพอวิ่งลงมาข้างล่างทุกอย่างหยุด
พอหยุดปุ๊บเราก็ดูพนักงานต้องดูคนท้องที่

ตายเธอเกือบตายในหน้าที่นะเนี่ย ก็ใช่ไง อันนี้แต่อันนี้ นู่นน่ะสิกลัวตึกไม่ใช่เลยนะกลัวตึกถล่ม สี่ชั้นพี่แต่มันไม่สูงอยู่แล้วแต่มันก็กลัวอยู่ดีไงคือเราไม่รู้หลอดไฟมันจะ อ๋อแต่ตึกไม่สูงนี่เขาไม่ให้
ร่วงเปล่าฝ้ามันจะตกไหม คือมัน พอมันเงียบปุ๊บเอาพนักงานเดินเข้าไปปุ๊บหนูว่าอืมพนักงานทุกคนโอเคเออเออกลับเข้าไปใหม่ ไม่แต่ แล้วก็กลับไปนอนในที่เดิม ต้องอย่างนั้น ตายรถเมล์เธอรอดมาได้ยังไง ดวงนี่เธอต้องซื้อหวยนะ อย่างนี้เธอต้องซื้อจ อ้าวเฮ้ย จริงเหรอ
จริงคือแบบอันนี้รอดความเป็นความตาย
ซึ่งมันก็มีผู้เสียชีวิตด้วยเหมือนกันด้วย

เมื่อวานรายการข่าวใส่ไข่ก็เสนอข่าวไปเละเทะอยู่เหมือนกัน
เทะในลอมบอกลอมบอกเละอยู่ค่ะพี่
เห็นภาพข่าวที่นู่นก็แบบค่อนข้างเยอะมาก

แผ่นดินไหวจริงในฐานะเป็นดารา

ไม่ใช่อันนี้อันซ้ายนี่คือเพื่อนหนูไปด้วยถูกไหม

พี่อัดคือนั่นไงต่อจากคุณแม่หนู

หน้านี่เป็นแฟนคลับรถเมย์ใช่ไหมชาวสิงคโปร์

แล้วหนูก็ไม่กล้ายกมือ
อธิบายไม่ถูกอะตอนนั้นน่ะ ไม่มีอะ
ไม่มีแรงขับดันที่จะแบบว่าทำให้ยกมือวิคโตรี่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่จะต้องเดินไปซุปเปอร์ต้องไปซื้อเสบียงหรือเปล่า

ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วถ่ายรายการเสร็จไหม

โรงแรมเขาก็ยังเซอร์วิสปกติ

รอบแรกหนักสุดแล้วอีกรอบนึงขึ้นไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอีกรอบนึง

ในการเอาตัวรอดจากแผ่นดินไหว

คือเรามีโอกาสได้เห็นจากข่าวอย่างเดียว

เคยไปยืนก็แต่ตอนนี้เนี่ยพี่แบบ
เวลาไปพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์สมัยเด็ก
นี่จำลองเหตุการณ์แผ่นดินไหวยืนแล้วรู้สึกแบบนี้
มันเป็นแบบนั้นเลยพี่มันสั่นแบบ
เสียงทุกอย่างมันจะดังแต่ได้ยินเสียงครั้งแรกคือเสียงเคาะ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ที่กระจก

มันไม่ใช่มันทุกอย่างมันโยกแล้วมันเริ่มออก

กระจกลั่นแบบมันสั่นก่อนที่กระจกเลยค่ะ

แต่ส่วนใหญ่เราสังเกตไหมเวลาเราติดตามข่าวเกี่ยวกับแผ่นดินไหวเนี่ย

เขาบอกว่ามันวินาทีนะพี่วินาทีที่ทำลายล้างได้จริง
เขาบอกชีวิตคนเราบางทีเราออกกำลังกายกว่าจะถึงนาทีเนี่ย

แต่เขาบอกว่าไอ้สิบห้านาทียี่สิบวินาทีอะไรอย่างนี้
มันสามารถสามารถทำลายล้างได้เลยจริง

ต้องอยู่นอกอาคารสิ่งที่เรารับรู้ว่าโอเคถ้าแผ่นดินไหวแล้วเกิดอะไรขึ้น
ต้องวิ่งออกมาอยู่นอกอาคารก่อนเพราะว่าเผื่อ

แล้วเดี๋ยวอะไรหล่นลงมาแล้วก็มีคนถามรถเมย์ว่า
แล้วถ้าเกิดแผ่นดินแยกล่ะไม่เป็นไรแผ่นดินแยกเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ตอนนี้เอาแค่เฉพาะสิ่งที่ตัวเองอยู่ตรงนั้น

ญี่ปุ่นเขาอยู่ข้างกลางแจ้งไม่ค่อยได้เพราะตึกมันหนาแน่นนะ
เขาจะให้อยู่ในใต้โต๊ะกับใต้คาน
ก็จะมีวิธีใช่แต่ละที่แต่เราเนี่ยไม่รู้เลย
เกาะธรรมชาติยังแบบว่าแทบจะสมบูรณ์อยู่ถูกต้องไหมฮะ

เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีตึกลาบ้านช่องอะไรเยอะแยะไป
ถ้าอย่างนี้เขาน่าจะโดนจากแบบอะไรหล่นลงมาหรือว่า
หรือว่าอาคารบ้านเรือนหล่นอย่างนี้อาจจะทำให้เจ็บ
ดังนั้นก็คือถ้าวิ่งทันต้องออกที่เห็น

มันจะรู้สึกเหมือนในภาพที่เราเห็นมันจะเหมือนตัวโยกอย่างนี้
หัวด้วยนะพี่พอกลับขึ้นห้องไปมึน
เพราะว่ามันโดนแรงเป็นวินาทีเองใช่ไหม เป็นวินาทีหนูว่าเพราะวิ่งออกมาลงมาถึงข้างล่างปุ๊บมันหยุดแล้วอะ ในในบาหลี

ยังไม่สูงเพราะว่าเป็นเป็น ยังไม่สูงเท่าไหร่พี่
เป็นกฎแต่ในจากาต้าเยอะเนอะสูงนะ

นี่หาผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้ที่ยังรอดชีวิตอยู่
อย่างที่เราเห็นเนี่ยค่ะบางทีต้องรู้ไว้ว่า น่าจะไม่เหลือ
เกิดอะไรขึ้นต้องวิ่งออกมาเพราะบางทีตึกก็จะถล่มแบบนี้
แต่โชคดีมากที่รถเมย์ไปที่บาหลีไม่เห็นอะไรเสียหายนะคะ

เดี๋ยวนี้เขาโกอินเตอร์
ไปกันบางทีมงานหกคนแล้วก็พี่จากแอร์เอเชียอีกประมาณสอง

อืมแปดคน เหรอ ก็ไปอยู่ด้วยกันประมาณแปดเก้าคนนั่นแหละ

มาดูข่าวในเมืองไทยบ้างนะคะ
ก็ลือลั่นไม่แพ้การแผ่นดินไหวเหมือนกัน

ก็พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารท่านรอง
ชาการตำรวจแห่งชาติก็ปฏิเสธกระแสข่าวที่บอกว่า

ว่าจับได้แล้วแล้วก็เดี๋ยวจะพามาทำแผนเนี่ย
ยังนะคะเสียอ้วนก็คือผู้ต้องหาทำ
ตามหมายจับบงการฆ่าน้องสปาย

ยังจับไม่ได้ใช่ไหม ยังครับยังครับน้อง
ก็เขาเสียชีวิตกันที่มาชียิงนะ

ยังจับกลุ่มตัวไม่ได้สั่งให้สั่งการให้

ลงพื้นที่ติดตามความเคลื่อนไหวของผู้ต้องหา

อย่างต่อเนื่องเพราะว่าแนวทางการสอบสวน
พบเบาะแสว่าหลบไปที่ประเทศกัมพูชา

ตำรวจเนี่ยเขาขอประสานกับทางประเทศกัมพูชาแล้วนะฮะ

อยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอปลอยเป็ด
ตำบลปลอยเป็ดเมืองชายแดนไทยกัมพูชานะฮะ

โทรกลับใช้สามครั้งแล้วก็โทรกลับมากรุงเทพ

ลูกน้องของเสียอ้วนเนี่ยนะคะมีภรรยาอยู่ในกัมพูชา

เลยจากปลอยเป็ดไปที่ตำบลสวาย
จังหวัดบันเตยเมียนเจย
ซึ่งอยู่ห่างจากตะมนต์ปลอยเป็ดประมาณ หกสิบ กิโลเมตร
เหมือนกับเขาออกข่าวให้เสียอ้วนรู้นะว่า

มอบตัวเถอะ สัญญาณโทรศัพท์ที่เขาใช้ไงมันจับได้หมด
ไม่มีเวลาเปลี่ยนไง

เป็นหนึ่งในมือยิงด้วยนางสารภาพว่านางต้องยิงเพราะ

สรุปเบื้องต้นคือเสียอ้วนเป็นคนที่บังคับให้ยิงแล้วล่ะ
เขาบอกว่าเสียอ้วนมองมองมาตอนที่เสียอ้วนยิงฟอสไปแล้ว
มาที่เขาเขาก็เลยจำต้องยิงเขาว่างั้น
เพราะทีแรกเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับจะวางแผนกันว่า

แต่เขาก็มีปืนขนาดนั้นแล้วตัวเองก็ถือปืนด้วย

ส่วนในมดซึ่งเป็นคนชี้จุดสังหาร

กฤษณะก็บอกว่ามาทำการชี้จุดคือมาทำแผน
แล้วก็บอกหันไปไหว้พุทธรูปเขาชีจันทร์เนี่ยนะฮะ
แล้วก็สาบานว่าตัวเองเดินทางมากับนายปัญญาหรือเสียอ้วน

ไม่คิดว่าจะมีการก่อเหตุอย่างอุจจกรรมเช่นนี้

นี่คือแบบก่อนที่จะทำแบบนางกลัวมากไง

คดีอุชกันขนาดนี้ใช่ไหมแล้วยังจะหนี
เขาก็เขาบอกเขาใช้ตำรวจเขาออกข่าวว่า
ใช้กลุ่มปฏิบัติการพิเศษไม่ได้ใช้ตำรวจปกติ
ใช้คำนี้เลยเราแค่อยู่ในเหตุนี้

เกิดไม่ฟังอีลาค่าอีลมจิบจับอะไร

คือเอาง่ายเป็นคดีอุชกันถูกต้องไหมฮะ ตอนนี้เสี่ยอ้วนก็เหลือทางเดียวนะเสี่ยอ้วนต้อง
ต้องหนีไปให้ไกลอะ เออก็ตลอดชีวิตนะ
คดีความก็ยี่สิบปี ออกไปก็ยาวไปเลย คราวนี้คือต้องยาว
คือจะหนีก็คือหนียาวไปเลย ไหวไหมอะเบิกเงินมาเจ็ดล้านเองอะ
แล้วตอนนี้ก็รายได้ก็ปิดหมดแล้วเพราะว่าบาร์ก็ปิด

ผิดก็มีแล้วก็ลูกน้องก็หายไปหมดแล้วลูกน้องตัวเองเอาไปด้วยหมด
ช่วงนี้มีคดีหลายคดีมากนะคะช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาสาม
โอ้ล่าสุดก็มีอีก ผู้หญิงตายหมดเลยเธอ มีแบบมีมาเรื่อยมีมา
จริง คดีแบบ ข่าวดีข่าวคดีแต่อันอย่างที่ล่าสุดเห็นไหมเมื่อวานเนี้ย ตายโหดตายใน แล้วกล่าวว่าเป็นอุบัติเหตุหมดนะ
เพิ่งมาดูว่ารู้ว่าโดนข่มขืนก่อนก่อนฆ่า

เราจำไม่ได้อาจจะเป็นคนที่อยู่ใกล้ในวงการบันเทิงของเราเหมือนกัน
เพราะเขาเคยมาเป็นพิธีกรเหมือนกันพี่เอ็กจักริต
จำได้สิ เคยเล่นหนังเล่นละครอยู่ นักยิงปืนอยู่ ยิงปืน
เป็นแขกรับเชิญออกแล้วที่เสียชีวิต
ซึ่งการเสียชีวิตของเขาตอนนั้นเราลองย้อนไปนะฮะ
ก็เหมือนกับการวางแผนเหมือนดูละครเหมือนกันนะพี่
มีคนมาฆ่าแล้วเมียก็มาปั๊มหัวใจ
ถูกแล้วก็แบบว่าทำไปทำมาตอนหลังปุ๊บ
ของทรัพย์สินมีค่าหายไปหมด
เมียออกมาพูดว่าตัวเองโดนทำร้ายใช่ไหมครับ

ในวันนี้ศาลจังหวัดมินบุรี
แม้คดีจะผ่านไประยะเวลาพอสมควรแล้ว
นัดฟังคำพิพากษานะฮะสารอุทธรณ์
ในคดีจ้างวานฆ่านายจักริดหรือเอ็กซ์พนิษฐาติกรรม
เป็นอดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติ

หรือจีกลิ่นคล้ายอายุสี่สิบเจ็ดปี
มือปืนนางสุรางดวงจินดาเนี่ยอายุเจ็ดสิบหกปี
เป็นแม่ของหมอนิ่มเป็นแม่ของหมอนิ่ม
นะครับแล้วก็หมอนิ่มนี่แหละคือแพทย์หญิงนิธิวดี
หรือหมอนิ่มผู้เจริญยศอายุ๔๒ปี
แล้วก็ยังมีอีกนะฮะนายสันติหรืออีททองเสมอายุ

โอเคล่ะทั้งหมดแล้วนี่คือคนที่อยู่ในร่วมเหตุการณ์ทั้งหมด
มีทั้งแม่มีทั้งลูกหมอนิ่มหมอนิ่มคือภรรยา

สรุปแล้ววันนี้สารอุทธรณ์ได้มีคำพิจารณาแก้โทษ

ทำเป็นผู้กระทำการทำแต่วันนี้ศาลได้พิพากษาแล้วเนี่ยนะฮะพิจารณาตอนแรกพิพากษาว่าประหารชีวิต

ฐานยังฟังไม่ได้ว่าเป็นคนจ้างวานพี่ อ๋อ
แต่พยานหลักฐานนำสืบมากลับรับฟังได้ว่า
เอาสรุปแล้วไม่มีหลักฐานไม่มีหลักฐานว่าหมอนิ่มเนี่ย

แม่เนี่ยเป็นจำเลยที่สองว่าเป็นผู้ว่าจ้าง

ซึ่งตำรวจและอายการกันไว้เป็นพยาน

แล้วก็ให้จ้างจำเลยที่หนึ่งมือปืนจำเลยที่ห้าอีก

เอาง่ายมีคนขับมอเตอร์ไซค์ไปยิงเขา
ไปฆ่าผู้ตายในวันที่สิบเก้าตุลาคม
เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ
คือคนขี่แล้วก็คนยิงคู่หนึ่ง
สารจึงพิพากษาให้ประหารชีวิตมารดาของหมอนิ่ม

คือสารเขาตัดสินมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าประหารชีวิต
แต่คนนี้แม่หมอนิ่มรอดแต่แม่ไม่รอด

ว่าเป็นคนจ้างวาน
แต่แม่ให้การเป็นประโยชน์จึงลดโทษเหลือ

ขณะที่มีมือปืนจำเลยที่หนึ่ง
และคนขี่จักรยานยนต์จำเลยที่ห้าเนี่ย
คนที่ไปยิงเขาเนี่ยจำคุกตลอดชีวิตนะครับ
แล้วก็ให้จำเลยที่หนึ่ง สอง สี่และห้าเนี่ย
ร่วมชดใช้เงินเป็นเงินสองล้านห้าแสนบาท

ทั้งนี้นางสุรางมารดาของหมอนิ่ม

เพื่อขอประกันตัวในการสู้คดีในชั้นศาลดีกาต่อใช่ไหม

เขาก็ยังมาขึ้นสารตามปกติไม่ได้มีพฤติกรรมว่าฉันจะต้องหนี
นั่นสิ พี่คดีนี้ลองดูดี

แต่ตอนนั้นแม่เขาก็ออกมาค่อนข้างจะพูดนะ
ว่าที่เขาทำเนี่ยเขาปกป้องลูกสาว

ลูกสาวเขาโดนซ้อมลูกสาวเขาโดนอะไรอย่างนี้พี่เหมียวเคยเจอเอ็กซไหมเคยสิ
เขาอยู่ในโลกบันเทิงอย่างเยอะเลยเขาไปทั้งเกมโชว์มาเป็นแขกรับเชิญได้สัมภาษณ์เขาอะไร
ก็ หนังเตะฟุตบอล

ช่วงหนึ่งเขาเป็นนุ่มฮอตที่เป็นนักกีฬาแล้วหล่ออะไรอย่างนี้
ไปเกมโชว์เนี่ยหรือรายการที่เราทำเนี่ยเขาก็จะมาเป็นแขกรับเชิญกันที่คุยก็
ก็ดูแบบปัดเปรียวเป็นนุ่มปัดเปรียวคือไม่นึกว่าจะซ้อมเมียได้พูดตรง
คือดูปราดเปรียวดูล่าเริงดูไม่

แต่บางทีเราก็ไม่รู้นะว่าใครจะเป็นยังไง
คนจากภายนอกไม่มีทางรู้ แต่ลูกเขาก็มี
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือวันนั้นแม่เขาเคยให้สัมภาษณ์เลยนะ
ถ้าสมมุติมันอาจจะยาวหน่อยตั้งแต่ปีห้าหกห้าเจ็ดอะไรอย่างนี้
แม่ก็เคยมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาปกป้องลูกสาวเขา
เขาทนไม่ได้ที่เห็นลูกสาวเขาเนี่ยจะต้องซ้อมลูกสาวเขาจะต้องโดนตีตลอดเวลา
ใช่เขาเลยไปจ้างเขาหมายถึงแม่พูดนะ
ก็เลยไปจ้างเป็นคนจัดหาจ้างคนคนหนึ่งให้ไปจ้างสองต่อ
นี่เลยโดนไงคือคนที่จัดหาไปหาคนที่จัดหาใช่ไหมทนายอีท
แล้วทนายก็ไปหามือปืน มีปืนปืนอีก
คุณกึ้งฮะกรุณาส่งมาให้กินจริงด้วยนะฮะ
ฉันเข้ามาถามในรายการทีแปดสิบ มันชื่อเครื่องดื่มสกัดจากลำไยเข้มข้น คุณกึ้งคุณอย่าส่งแต่ขวดเปล่ามานะ

กึ้งเฉลิมชัยมหากิจศิริ บำรุงบำรุงโอ้ยต่อต้านอนุมูลอิสระ และมีส่วนช่วยในการสร้างเนื้อเยื่อคอลลา
ที่ชอบนอนสะดุ้งตื่นตอนกลางคืน
จะได้หลับสบาย มันจะหลับลึกพี่ อยากเปิดกินมากแต่กลัวจะไม่งาม

นะคุณกึ้งคุณกรุณาส่งมาผ่านไปฉันเห็นตั้งอยู่อย่างนี้อาทิตย์นึง ไม่เคยเห็นกึ้งส่งมาเลย แช่เย็นกิน
แม่เป็นลูกค้าก็ต้องส่งมานะฮะโอเคเบรกกันสัก
กันขนาดนี้คิดว่าคงจะมีความก้าวหน้าในครั้งวันต่อไป

ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ของฉันน่ะพรุ่งนี้ฉันส่งมารังใหญ่เลย
ไม่ใช่เอาขวดเปล่ามาตั้งเฉลิมชัยมหากิติ
มีของแต่ว่าไม่กล้ากิน
หนูกินไปแล้วขวดนึงพี่ หนูเป็นคน
กินไป มดดำขโมยกินนะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูนะคนขับแท็กซี่เจอเรื่องหลอน
หล่อนอะไรสักครู่เดียว

เราขอเล่าข่าวจากทวิตเตอร์หน่อยดีกว่า
ชีสเบกละได้แชร์ประสบการณ์
หลังจากผู้โดยสารนะฮะแท็กซี่คันหนึ่ง
ก็คือเอาง่ายแหละเขาไปรับผู้โดยสาร

คนเดียวแต่ต้องเจอกับคนขับมีอาการหลอน
เหมือนคนเล่นของ
กลัวแล้วครับจะร้องไห้แล้วครับ
โดยผู้ใช้ชีวิตทวิตเตอร์นะชีสเบรกเนี่ยนะฮะ
เปิดเผยต่อว่าตนเองกลัวมาก
จนต้องโทรศัพท์หาเพื่อน
ซึ่งระหว่างที่คุยกับเพื่อนเนี่ยคนขับรถแท็กซี่พูดเสียงดังตามจนเจ้าตัวเนี่ย

ขณะที่เพื่อนอยู่ในสายเอาจริงนะขนาดเพื่อนที่รับสายอะ

ว่าไงครับ หืม

รางวัล

ในขณะเดียวกันพอใกล้จะถึงคนขับแท็กซี่ก็พูดอีกว่า
กลัวแล้วครับผมกลัวผีครับจะร้องไห้แล้วครับ
เอาไปแล้วก็ขับรถไปด้วยคือ

อืมแล้วจริงเขาโดนอะไรอะ
แล้วก็ให้ตนเองเนี่ยจ่ายเงินในขันโดยคนขับรถแท็กซี่เนี่ยอ้างว่า
ไม่กล้าหันไปเลยเพราะมีผีเนี่ยปิดจมูกเอาไว้
ทั้งนี้ได้มีคนเข้ามาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับคนขับแท็กซี่ทะเบียนเดียวกันเนี่ย

ไม่ใช่คนขับที่เจอผีนะคนนั่งที่เจอผี
คือมีคนขับแท็กซี่นะฮะคนขับรถแท็กซี่ทะเบียนเดียวกัน
กล่าวมากมายโดยผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งโพสต์ คลิปวิดีโอขณะ ที่ อ๋อเหรอ
โดยสารแท็กซี่คันดังกล่าวผู้ใช้ทวิตเตอร์ระบุว่า
คนขับแท็กซี่คันที่ตนเองเจอน่ะ
ขณะที่หลายคนแสดงความกังวลว่าเฮ้ยคนขับแท็กซี่คนนี้
อาจจะป่วยทางจิตหรือเปล่า

ก็ไม่ควรออกมาขับรถแท็กซี่แบบนี้
โดยกังวลว่าหากเกิดเหตุทำร้ายร่างกายใครขึ้นมาล่ะ
คนขับก็จะอ้างได้ว่าตัวเองป่วยทางจิต

สิ่งที่จะได้รับคือไม่ผิดกฎหมาย
เพราะว่าจะมีกรณีของกฎหมายคุ้มครองอยู่
เขาไปส่งตามปกติส่งถึงที่

แล้วก็มีคนเจอแบบนี้เยอะมาก เจอกับทะเบียนรถคันนี้

เหตุเตือนภัยว่าคนเราอะ
เนี่ยเขากลายเป็นว่าเขาเขาสติสตังค์ไม่ดีก็กฎหมาย

อยู่นะ ใช่คุณจะเอาคุณจะเอาโทษกับคนสติไม่ดีได้

ไม่ได้ เขาก็ไม่รับรู้นี่คือ
ไปแล้วแล้วถ้าเจอแบบนี้เป็นพี่ลงไหม จอดจอดให้ลงหน่อยขอให้จอดให้ลงเถอะ จะจอดหรือเปล่า แต่เจอเจอหลายคนเนาะ แต่ถ้าสมมติมัน

มันก็มีคนมาทะเบียนนี้เหมือนกัน เต็มไปหมดเลย

เป็นอารมณ์อารมณ์มาเยอะแต่ก็มันดี
ท่านผู้ที่อยู่ในอ่างทองโปรดทราบนะคะเกิดเรื่องว่อนโซเชียล
ก็คือว่าอาสาดังเมืองอ่างทองเนี่ยนะฮะ
ตีกันจับคู่ตีกัน
เพราะว่าแย่งแย่งกันแย่งกัน

เขาก็แห่เนี่ยนะคะตีกันอย่างนี้เลย
วันแสกเปลี่ยนแบบมีสองข้าง

จับกลุ่มพูดคุยเจรจาปัญหาความขัดแย้งจาก
ทั้งสองกลุ่มที่แล้วก็ยังเหมือนคุยอะแต่ถ้ายืนเนี่ยรู้แล้วเดี๋ยวต้องมีบวกนี่นะฮะก่อนจะจับคู่กรณีที่มีปัญหาความขัดแย้งทั้งสามคู่ชกกันเลยโดยจากการตรวจสอบเนี่ยเมื่อเกิดเมื่อวันที่สี่สิงหาคมนะคะบริเวณตึกร้างริมถนนสายเลี่ยงเมืองที่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเลย

กับสมาคมอาสาสมัคร

ที่จุดที่อ่างทองนี่เป็นปัญหาขัดแย้งกันมานาน

แต่ตอนหลังมีกลุ่มหนึ่งที่แยกตัวมามาอยู่ปเต็กตึง
ไม่นานนะที่ผ่านมาก็เกิดปัญหาแย่งกันรับผู้ป่วย

สำหรับกลุ่มอาสาสมัครกับพื้นที่จังหวัดอ่างทองนั้นมี สี่ กลุ่ม

แล้วก็มีมูลที่กุศลวิเศษชายชาญด้วย
ซึ่งปัญหาความขัดแย้งมาก็มีเรื่องนี้แหละ
แย่งคนเจ็บแย่งกันรับผู้ป่วย

โดยที่อดีตผู้บังคับการตำรวจ

ก็ตกลงกันไม่ได้นะยังเกิดปัญหามาตลอด

นายวีรวุฒิปุตะเสรณี

ตายแล้ว อันนี้เหมือนแบบ
เหมือนจะชกมวยกันจริงเลย ตั้งใจกันมาแล้วก็ให้ชกกันเลยอะ

แล้วก็ไม่ได้ห้ามกันเลยนะ

เขาตกลงกันไปเมื่อปีห้าเก้านะคะเมื่อสองปีก่อน

ล่าสุดก็นัดตีกันอย่างนี้นี่คือ
นัดมาต่อยกันเลยอันนี้ นี่เธอสังเกตไหมการตี

อันนี้ไม่มีตะลุมตุบตับ
ลืมท่าลืมท่า

ได้สาวเอาจริงแย่งคนรับผู้ป่วยแย่งเหตุ สรุปนี่คือแย่ง
ก็คงจะแบบขบเหลี่ยมกัน
แสดงว่าที่เขาเมาส์มอยกันว่าที่เขาแย่งกันเนี่ยจริงมีจริง
ที่บอกว่าได้ครั้งละสามพันห้าพันจริงใช่ไหม เขาต้องแบ่งพื้นที่กันอะ
แต่อันนี้ไม่อ๋อตึกรักโอ้โหแล้วนัดที่ไปอย่างกับหนังบูนะ เขาก็ต้องนัดกันแบบนั้นเลย
น่าถ่ายคลิปนะ แล้วสรุปสุดท้ายไม่รู้สรุปกันได้หรือเปล่า
หรือยังไม่ได้อีก ยังตกลงกันไม่ได้เดี๋ยวก็ผู้ว่าอาจจะต้องมาลงมา

ถ่ายคลิปแล้วถ่ายของน้ำมันมวยนี่หลังจากเจ็บแล้วใช้เลยอย่างนี้

เจ็บนะนั่นน่ะโอ๊ย ไม่ใช่
มันแมนนะไม่ใช้อาวุธนะ
ดีพี่แล้วไม่มีใครตะลุมกัน
แต่อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าทุกวันนี้คือแค่กระทั่งการแย่งเคส
เรื่องนี้มันนะมันเป็นไก่กับไข่อะไรเกิดก่อน
พวกที่แบบว่าเขาจิตใจบริสุทธิ์จริงมีเยอะนะ
แต่แบบบางคนที่แบบว่าเขาบอกว่าแค่

มีกันก็แค่เคสใครถึงก่อน เราเห็นภาพบ่อยจะตาย
ที่ไปแย่งเคสกันบางทีไปยิงกันในโรงพยาบาล

เขามีที่หนึ่งที่พิจิตรดิฉันขับรถตามเขา
ตายเก็บเจ็บส่งลงฟรี

เก๋จะตายตายเก็บ เจ็บส่งโลงฟรี ที่ เราบริจาคโลงกันนี่แหละเขาก็เอาไปใช้แบบเนี้ย ช่วยช่วย ช่วย ช่วยช่วย โอ้ย ทำ เมื่อกี้มีคนส่ง มาเธอฝนตกแล้วงูจงอางไปพาดอยู่บน เก็บ เลิศ ไม่แต่เขาก็ ช่วยคนจริงๆเออแต่เขาก็ช่วยเหลือถามว่าช่วยเหลือไหมก็ช่วยเหลือจริงๆช่วยแล้วเร็วด้วยคุณผู้ชมอืมนะ ใช่ ต้องแบ่งกันชัดเจนแต่ก็อย่า แย่งกัน นะ

ทยานแห่งชาติทั้งหมดมี หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แห่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศ
โดยที่รัฐบาลเองก็ได้สนับสนุนให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติด้วย
ก็เรียกว่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างชาติ
แต่ตอนนี้มันพบปัญหาที่ตามมานี่แหละค่ะ
จากการท่องเที่ยวคือขยะแล้วก็น้ำเสีย
คือมันเป็นตามมาสำหรับการท่องเที่ยวเลย

จัดการปัญหานี้ไม่ได้กลายเป็นว่าขยะก็เยอะขึ้น
น้ำก็เสียโดยเฉพาะนะพี่ขยะที่เป็นพลาสติก
เราให้ดูเนี่ยว่าพลาสติกนั้นกว่าจะย่อยสลายได้ห้าร้อยปี
กวางในเขาใหญ่ตายเพราะกินถุงพลาสติกเข้าไป

ใช้ใช้เสร็จสัตว์ป่าไม่รู้
สัตว์น้ำไม่รู้เขาก็ไม่ได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น

คือตอนนี้ที่จังหวัดปราจินบุรีก็พบสัตว์ป่าตาย

เอาออกมาปุ๊บพบเลยว่ามันมีเศษขยะ

คือมันเป็นระบบนิเวศทุกอย่างมันก็จะเสียหมด

ไม่ได้บอกว่ามันจะต้องห้ามในทันที

ข้างหลังมาใส่อย่าใช้ถุงพลาสติกเลยแนะนำ
คือตอนนี้เนี่ยพี่เหมียวบอกว่าถุงพลาสติกถูกไหมมาใช้ถุงกระดาษ
ตอนนี้หลายอย่างแม้กระทั่งพลาสติกที่หุ้มขวดน้ำอย่างนี้

มันก็ ลื่น ปู๊ดป๊าดหายไปอยู่ในตามแหล่งน้ำต่าง ถูกต้อง

ตอนนี้ในในร้านดังดังพวกแบบเอ่อ
ขายหลายอย่างเขาเลิกใช้แล้ว
เขาติดป้ายรณรงค์ที่สิงคโปร์เป็นอย่างนี้แล้วนะคะตอนนี้

คนเปลี่ยนจากการใช้หลอดพลาสติกมาใช้เป็นหลอดเป็นสแตนเล

ได้แล้วมีขายตอนนี้มีขายเยอะแล้ว
แต่เธอไม่ค่อยพกอะไรเธอก็จะรำคาญ

ใช่ถูกต้องเอาเป็นว่า สิบสอง สิงหาคมนี้ค่ะ

ไม่ใช่ไปคิดว่าเราอย่าไปทำเลยยังไง

นี่ฮะเดี๋ยวนี้ข่าวดาราเขาพัฒ

หาคุณสนทิบุญยรักกรินเลยฮะ
นักข่าวโทรหาพลเอกสนทิบุญยรัตลิน

ฟันขาวขาวเย็นยาวนาน

แม่นิงปณิตาตัวเองไปอยู่เมืองนอกยังดัจจริตนะฮะ

นิงนิงต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงผัว

จริง พี่หนิง

คือหลังจากที่มันมีคดีข่าวใหญ่เลยว่า

มีลูกมีเมียแล้วบาปนะคะน้อง

เขาเป็นคนที่สังคมรู้จัก

ไม่เห็นไม่เห็นหน้าไม่เห็น

คนที่สองก็แบบมีคดีอย่างนี้อีก

เออให้กำลังใจกันนะฮะ

จากที่ออกมาโพสต์นี่แหละแชทนี่แหละ

จนเป้ยจะต้องล้มหมอนนอน
มาหมดใหม่เจริญปุระนาตรีเดฟ

หมายถึงว่าอันนี้คือเป้ยเขาเข้าโรงพยาบาล

ส่งมาเยี่ยมเยี่ยนเรื่องเป้ยเรื่องเป้ยเข้าโรงพยาบาล
เดียวกันนะก็อย่างที่บอกแหละ
กระแตเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งของเป้ยเนี่ย
ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับไปให้กำลังใจ

กินข้าวบ้างนะเพื่อนนี่เขาไปเยี่ยม
นั่นใครเออมีกระแต พี่เปิ้ล
เปิ้ลภารดี ใช่พี่เปิ้ล
ภารดีไปด้วยเอาเขาแอนเดอร์แก๊งกันนี่ไง

วันนี้นักข่าวเด็ดกว่าฉันอยากจะตบมือนักข่าว
โทรไปหาพลเอกสนทิบุญยรัต

ฉันได้เห็นได้ฟังเสียงแล้วนะฮะ

คุณพ่อเขายังอยู่ด้วยกันดีหรือเปล่า
พ่อคุณพลเอกสนทิเขาตอบว่าไง

มีคนเนี่ยส่งแชทมาให้ผมดู
ผมก็ยังเห็นเลิศไหมล่ะ
แทนที่จะไปสนว่าท่านฮะตอนนี้ท่านการเมือง
ท่านจะลงต่อไหมเห็นมีกระแสการเลือกต้งเลือกตั้ง

คุณพ่อของคุณป๊อปบอกผ่านสื่อว่าตนเองเนี่ย
อย่างแรกก็รู้เพราะเพื่อนก็ส่งข่าวนี้

แล้วก็เมื่อถูกถามว่าทั้งคู่อยู่ด้วยกันหรือเปล่า
ก็ไม่เห็นมีอะไรทั้งคู่ก็ยังอยู่ด้วยกันดี อ่า

เดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวก็รู้จักข่าวอีกอะ

สกิลการตามข่าวเขานะต้องยอมนะ

แต่เจ้าชู้ในละครตัวจริงเขายืนยันว่าเขาป้า

เมีย สองศูนย์หนึ่งแปด สองพันสิบแปด เนี่ย

ว่าคนในวงการข่าวก็หยิบยกออกมาวิจารณ์นะครับ

วรนุษย์ก็ไปเขียนการแสดงหลาเห็นไหม
สงครามนางฟ้าเหรอชื่ออะไรที่เป็นแอร์เป็นชุด

ตอนนั้นก็เป็นกระแสจนแบบคนอยากจะรู้ว่าตัวจริงของเขาคือใครเหมือนกัน
ปฏิเสธเขาบอกว่าพอเป็นแก้วมาแซวแล้วตอกย้ำไงล่ะพี่ป้อนใช่ไหม

ตอนนี้เราเป็นพี่น้องกันสนิทกันแซวกันขำมากกว่า
เรามีอะไรก็ช่วยเหลือกันครับยิ่งช่วงนี้เห็นเขาบ้าถ่ายรูป
บอกเขาเลยว่าถ้าว่างมาถ่ายให้บ้างรูปเขาสวย
เหมือนกับเขาไปเรียนถ่ายรูปมาอย่างจริงจัง อ่าแล้วเป็นไม่ได้

ห่างๆอย่างห่วงๆครับ โอ้
ทำไมล่ะลีลาไม่ธรรมดานะ

แล้วถ้าน้องมีแฟนอยู่เราถึงได้เกรงใจหรือไง
คือมารยาทปกติต่อให้เคยเป็นแฟนกันเคยคบกัน

เหมือนเรามีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเขามีแฟนแล้วไม่ควรจะไปเยอะ

เกรงใจเขาด้วยเป็นมารยาทโดยพื้นฐาน

เราก็ไม่ทำอะไรเกินเลยห่วงในระยะพี่น้องอยู่แล้ว

เด็กฟิล์มเด็กฟิล์มที่เล่นด้วยโฆษณาสิบสามตัวแล้วนะ

ตอนนี้ที่มาใหม่คือจากกัญญาตอนนี้ก็เป็นอะไร

หมายถึงว่าจำลองบทมาคือมันต้องมีการปรับเปลี่ยนอยู่แล้วนะ

ที่เคยร้องเพลงมาก่อน ดูสิจำจำชื่อจริงไว้นะวัดวัดอะไรวิววันวันวัน
พี่เจี๊ยบที่เคยเป็นนักร้องอะนะ ที่ร้องเพลง ทีแรกเราก็
วัฒนา ทีแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นเจี๊ยบนี้

ระเบิดระเบิดไหมเธอเออ มันใช่

พี่ป้องมันเคยทำมาแล้วทุกช่อง
ตอนใจเริงไงเรื่องอะไรเนี่ย

คุณฮาน่าคุณฮิวโก้ปกติเราก็จะไม่ค่อยมีโอกาส
ได้เห็นภาพเขาสองคนออกงานคู่กันนะ
แล้วก็แบบภาพสวีทหวานคู่กันอะไรแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็น
แต่ว่าล่าสุดค่ะเรียกว่าหวานแหววในโอกาสพิเศษสักนิดนึงค่ะ
ก็คือเป็นวันดีเพราะว่าฝ่ายชายนั้นอายุครบ สามสิบหก ปีเต็มละ หก สิงหาคมนะคะ
ฝ่ายภรรยาก็เลยจัดเต็มอวยพรผ่านอินสตาแกรม
พร้อมกับรวบรวมภาพที่ไม่ได้เห็นง่ายนะคะมาให้ดู

โดยคุณฮาน่าก็โพสต์ข้อความบรรยายใต้ภาพคู่ด้วย

ขอให้คุณสามีมีความสุขความเจริญนะคะมีความ
มีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นพ่อที่ดีและเป็นสามีที่น่ารักของแม่ตลอดไปนะจ๊

เราจะอยู่ด้วยกันไปยันหนึ่งร้อยนะคะพ่อนะ
แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ
พบเจอแต่คนดีเรื่องดีสิ่งดีรอบตัวนะคะ
อัลบั้มหน้าเห็งรวยงานเยอะเงินแยะ

ตระกูลนี้เนี่ยคือหล่อมาหมดเลยเนอะ

ลูกไม่ต้องตามทำศัยกรรมแล้วอะ
พระองค์จุลนะคุณหญิงแล้วก็มาฮิวโก้

เขาเลี้ยงพี่ฮาน่าเขาเลี้ยงลูกน่ารักนะ

เห็นในอินสตาแกรมพี่ชายเขาดูแลน้อง

แล้วนางก็สวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้น

เบรกกันสักครู่ช่วงหน้ามาดูซิ

ทิพย์ราชปาน ที่เห็นส่งดอกไม้เยอะๆอันนั้นน่ะใครก็ไม่รู้เดี๋ยวลองมาดูช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ

Silver Nano Expert ใหม่ จัดการสิ่งสกปรกที่มอง
ไม่เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ กลับมา

ที่ไปบนเรือยอร์ชแล้วมีดอกกุหลาบอยู่เต็มเลยอะ
ทุกคนก็แบบว่าในโลกโซเชียลเข้าใจกันว่า
คุณหยาดทิพย์ถูกขอแต่งงานหรือเปล่า
เพราะว่าบรรยากาศต่างที่เราได้เห็นในรูปเนี่ยนะคะ

มันดูเหมือนเป็นการขอแต่งงานมากเลย
How lucky am I ฉันมีความโชคดี
อย่างนี้คนก็ตกใจกันหมดถูกไหมคะ

เป็นเพียงการขอเป็นแฟนเท่านั้น

ถึงแม้จะมีความหวานแหววออกมาให้หลายคู่รับรู้ขนาดนี้

แต่ตัวสาวหยาดเองเขาบอกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเปิดตัว

ดังนั้นเนี่ยเปิดตัวไปแล้วเขากลัวว่า

เขาบอกว่าตอนนี้เขาก็มีความสุขอยู่แล้วไงพี่
แต่ล่าสุดนี้เองค่ะมีคนตาดีแอบเห็น
สาวหยาดกับชายหนุ่มนิรนามคนนึง
ในโอกาสที่สาวพลอยเดอะกิ๊กค่ะถูกแฟนหนุ่มขอแต่งงาน

คนยังพยายามไปโฟกัสว่าหนุ่มคนไหนนะ
เนี่ยคนที่ยืนข้างหยาดเนี่ยใส่ชุดสีดำพร้อมกับมีการโอบเอว

หลายคนก็เลยคาดเดาว่าชายคนนี้ที่ยืนข้างหยาด
อาจจะเป็นแฟนใหม่ของคุณหยาดทิพย์หรือเปล่า
นั่นน่ะพี่หาเอานะ
ที่เธอไม่พร้อมจะเปิดตัวก็อาจจะเป็นไปได้

ตอนนี้ก็ไปตามกลุ่มเพื่อนซีกันใหญ่

ว่าจะเห็นภาพไหนแบบของเพื่อนของคุณหยาดเนี่ย
ก็จะมีชายหนุ่มคนนี้ร่วมเฟรมอยู่ด้วย

น่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่าที่เขาว่าว่าน่าจะเป็นชายหนุ่มนิรนามไม่รู้

สุดใหญ่โตไม่กล้องไม่น่าอันนั้นกล้องธรณินเนอ
อ่า ใครอะตกลงเอายังไงพี่ ที่ใช่เปล่าวะ
พี่เหมียวก็เปิดอีกข่าวหนึ่งด้วย

ไม่รู้เออใช่ใช่ก็เมื่อกี้ตามภาพเป็นคนนี้ แต่ดูในในนั้นไม่เหมือนนะ
ใช่ไหมใช่คน นี้ไหม งั้นก็ไปถามพี่ป้องเอาเองไม่รู้ นี่ไงป้องนวัดไปกดไลค์เขาอยู่เธอ
เดี๋ยวฉันดูก่อน เดี๋ยวนะแต่แต่รูปนี้เขายืนกันคนละมุม

อยู่สามแซ่บ เนี่ยป้องป้องป้อง
คุณพี่ส่งไปหาพี่ม้าก็พอแล้ว
พี่ป้องทำงานอยู่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยฉันดูนี่

เขาอาจจะเป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันไงคุณค่ะ
น้ำนิ่งก็กดไลค์ต้องถามน้ำนิ่ง ไม่รู้หนูไม่รู้ ไม่แต่ก็เดี๋ยวต้อง เคยได้ยินชื่อมาก่อนไหม ไม่เคยสายไหน

ต้องดูรูปที่เขาแบบว่าอย่างนี้เว้ย เออดูเขาแท็กมาว่าเขามีรูปด้วยกันหรือเปล่า คนแท็กมา

มดำเราต้องไปนะ

ไม่อ่านมะนาวเหรอ ไม่เอาแล้วเขาไม่ให้เขาไม่ให้อ่าน

พี่พี่คิดว่าเขาทำอาชีพอะไร

ไม่วันนั้นเจอที่งานพี่หนูที่เป็นนางโชว์วันนั้นยังไปโชว์อยู่เลยที่เขาทำอะไร เขาไม่ได้เป็นนางโชว์เธอ
ไอ้ที่แดรกควีนที่ของเต้กันตะประกวดกันรางวัล
ห้าแสนบาทนางลงทุนไปเท่าไหร่รู้ไหมล้านกว่า เอาเงินรางวัลห้าแสน ไม่ใช่ทำอะไร
มีบ้านจัดสรรมีทุกอย่างอสังหา
พื้นที่ใหญ่โตราคาเริ่มต้นต้องสามล้านบาท

พี่ต้องจ่ายเงินก่อนพี่จะเข้าอยู่ได้ตอนพี่ตาย
คือจ่ายเงินกันก่อนแล้วก็ทำเป็นแบบ
คุณเลือกได้เลยว่าคุณตายไปแล้วคุณอยากจะอยู่บ้านแบบไหน
ชีวิตของนางขายความเป็นความตายค่ะ
แล้วบ้านนั้นคืออะไรแล้วมันเป็นบ้านแบบบ้านจริงๆเหรอ?
ก็เป็นแบบเป็น ฮวงซุยแล้วก็แบบเป็นเป็นฮวงซุยไม่ใช่ฮวง
แต่ฮวงซุ้ยเซ็ตเป็นบ้านเลย เป็นบ้าน
อ๋อคือสร้างเป็นบ้านมาเลย แล้วแบบว่าจะให้ไหว้กี่ปี

แล้วชีวิตนางคนที่อยู่ดูสินางเป็นนางโชว์อะ
แต่ชีวิตนางต้องอยู่กับโรงศพตลอดเวลา
ชีวิตนางเคยอยากจะหยุดขายโรงศพไม่ได้พังพินาศหมดเลย
ต้องกลับมาขายโรงศพเหมือนเดิม
แล้วก็เขามีการแก้เคล็ดว่าที่จริงแล้วพวกเรากลัวโรงศพกันถูกต้องไหมฮะ
แต่เขาบอกว่าความเชื่อของคนจีนเนี่ยการมีโรงศพเนี่ย
เป็นการเสริมเงินเสริมทองเราเห็นไหมเศรษฐีใหญ่
รวยมากเขาถึงทำฮวงซุ้ยก่อนตายกันไงเพราะฉะนั้น
คุณไปดูคืนนี้สี่ทุ่มสิบนาที
ไปกันก่อนพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ